ระยะหลังเนี่ยประเด็นเรื่องของมรดกเนี่ย
มันเกิดขึ้นในปัญหาในครอบครัวบ่อยครั้งนะคะ

พี่กับน้องทะเลาะกันเรื่องที่ดิน
ที่เป็นมรดกตกทอดที่พ่อแบ่งให้นี่แหละค่ะ

ไม่พอใจหาเรื่องทำร้ายแล้วก็ซ้อมพี่ชายมาตลอด

ทนไม่ไหวนะคะคว้าปืนยิง

ค่ะ แต่คนใน ครอบครัวก็บอกเนี่ย ค่ะมันเป็นปมสะสม
พี่ชายเนี่ยก็โดนน้องทำร้ายร่างกายบ่อย

ถึงขั้นเหมือนกับเคยโยนลงมาจากอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ค่ะ

ก็คือพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีก่อน

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ

ได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีพี่ฆ่าน้องนะคะ

ที่เกิดเหตุพบศพของนายอนุวัฒน์กระแหน่
อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวตะบนแก่นมะกรูดค่ะ

จากการตรวจสอบบาดแผลตามลำตัวเนี่ย

ที่ใต้ราวนมขวาสองนัด

คือถูกมีดปลายแหลมกรีด

แล้วก็โทรศัพท์ของผู้ตายตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะค้นหา
ศีรษะของผู้ตายในบริเวณใกล้เคียง

โยนทิ้งห่างจากที่เกิดเหตุสามสิบเมตร

บ่อเลี้ยงปลาที่แห้งแล้วไม่มีน้ำนะคะ

เป็นหลักฐานหลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบ

พี่ชายวัยสี่สิบปีของคนตายนี่แหละ
ในกระท่อมมีปลอกกระสุนปืนลูกซอง

มีคราบเลือดหยดอยู่ตามพื้นกระท่อมด้วย

แม่ของผู้ตายเธอก็เล่าบอกว่า

คือพี่ชายสองคนเป็นพี่แท้

แต่สองคนนี้ทะเลาะมีปากเสียงเรื่อง
เกี่ยวกับที่ดินทำมาหากินมาหลายปีแล้ว

สองพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันหนักมาก

จนบาดเจ็บสาหัสมาครั้งหนึ่งแล้วด้วย

พอมีปากเสียงกันก็ทำร้ายพี่ตลอด

ที่เป็นกระท่อมที่เจอปลอกกระสุนปืนลูกซองเนี่ยแหละค่ะ

ตามมารังความตามมากระทืบตามมาเตะ

ตัวพี่ชายเนี่ยสติไม่ค่อยประสบไม่ค่อย

ก็เลยน่าจะเป็นความกดดัน
เป็นอารมณ์ที่มันถูกเก็บเอาไว้อีกอะค่ะ

เพื่อไปฉีดยาและคาดว่าน่าจะเมาอยู่ด้วย

หนีออกไปนอนอยู่ที่กระท่อมในไร่เนี่ยค่ะ

พี่ชายที่สติไม่ค่อยสมประกอบอยู่แล้ว
ยิ่งมีความแค้นสะสมอยู่แล้วด้วยแถมคอยระวังตัวตลอดเพราะว่าโดนน้อง
สัตว์ใหญ่ในป่าก็น่าจะชำนาญ
ในเรื่องของการตัดการกรีด
เลาะเนื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยตัดคอน้องชายแล้วก็เอาไปทิ้งในสระน้ำด้วยความ
แค้นนะคะ ค่ะเหตุการณ์นี้ก็พี่ชาย
ประเด็นที่พี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันอยู่บ่อยแล้วตัวพี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุถูกน้องชายซ้อม
ทำร้ายร่างกายจนสะบักสะบอมอยู่บ่อยจนทนไม่ไหวสะสมเอาไว้
ได้โอกาสก็เลยก่อเหตุฆ่าน้องเลยนะคะตำรวจบอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยค่ะ
นายอนุชาก็กลับไปที่กระท่อมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหนีเข้าป่าหลังหมู่บ้าน
อาจจะหนีขึ้นเขาสูงไปอะนะคะญาติก็กลัวว่าอาจจะฆ่าตัวตายหนีความผิด
เพราะผู้ก่อเหตุเคยพูดเอาไว้ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะไม่ยอมติดคุก
จะฆ่าตัวตายเท่านั้นเคยพูดแบบนี้เอาไว้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรศักดิ์สิงห์ไกรผู้กำกับสพบ้านไร่บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างพี่น้องนะคะ
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการแย่งที่ทำกิน คู่นี้เขาก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ
ได้รับมรดกจากพ่อนะคะเป็นที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติสิบห้าไร่
พ่อแบ่งให้พี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุแปดไร่ แบ่งให้น้องชายที่เป็นผู้เสียชีวิต เจ็ดไร่
ก็แบ่งให้เป็นที่ดินทำกินนะคะแต่ก็ทะเลาะกันมาตลอดค่ะ
สาเหตุหลักหลักที่ทะเลาะกันก็คือพอหลังจากแบ่งที่ดินกันแล้วเนี่ยค่ะ
ตัวพี่ชายเนี่ยก็ให้ชาวบ้านมาเช่าที่ของตัวเองทั้งแปดไร่เลยนะคะ
แต่ว่าตัวพี่ชายเหมือนกับไปปลูกกระท่อมในที่ดินของน้องชายที่ได้มาเจ็ดไร่
คือได้มาน้อยกว่าด้วยแล้วก็ยังไปอยู่ในที่ของน้องอีกประเด็นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันบ่อยต่อยกันตลอดเมื่อสามวันก่อนค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุนี้นะคะ
ก็น้องชายซ้อมพี่ชายนะถึงขั้นกระทืบจนสะบักสะบอมจับร่างโยนลงมาจากบ้านเลยอะค่ะถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีเรื่องเศร้าอะค่ะตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนถามคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่า พ่อ ทนไม่ไหว ที่ลูกชายสองคนทะเลาะกันชกต่อยกันหนักมากบ่อยมาก
ก็เลยหนีไปผูกคอตายเมื่อสี่ปีก่อนค่ะนี่ค่ะ สาเหตุที่พ่อเสียชีวิตทางครอบครัวให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุก็คือน่าจะเป็นเรื่องความโกรธแค้น
เพราะว่าตัวน้องชายซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะอาจจะรู้สึกว่าถูกเอารัฐเอาเปรียบ
ก็เลยไปหาเรื่องทะเลาะกับพี่ชายเป็นประจำส่วนพี่ชายพอทะเลาะกับน้องแล้วเนี่ย
สู้น้องไม่ได้ ก็เลยเป็นความแค้นสะสม ตำรวจก็ลงพื้นที่หาข้อมูลที่หลบซ่อนของผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าค่อนข้างยากค่ะคุณผู้ชมบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็จะมีป่าเขาสลับซับซ้อน
ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะก็ค่อนข้างเดินทางลำบาก
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่แผนกนิติเวช
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ